สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามวันนี้พบกับผมวิรวิทย์เจริญเชื้อนะครับ
เรื่องราวของทีมชาติไทยก็ยังคงต้องตามให้กำลังใจนะครับเพราะว่าหลังจากที่เสมอกับอินโดนีเซียสองประตูต่อสองครับ
รวมไปถึงอีกหนึ่งปัจจัยก็คือเขาเป็นทีมเจ้าภาพนั่นเองนะครับประเด็นนี้เนี่ยโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชลบุรี เอฟ ซี ก็ค่อนข้างเป็นห่วงพอสมควรนะครับเพราะว่า เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ทีมชาติไทยนั้นจะต้องชนะสถานเดียว
อีกทั้งก็ต้องระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ของนักเตะด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมที่นอกเหนือจากรูปเกมที่มันจะออกมานะครับ
ซึ่งแน่นอนสถานการณ์ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทีมชาติไทยก็เสียเปรียบพอสมควรครับ
ไม่ได้เหนือมากนะแต่ อย่าเพลิน เพราะว่าความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆมันส่งผลแน่นอน
เขา เขาไม่อยากให้ใครรอดไปหรอกเพราะฉะนั้นโอกาสของเขาเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนการเป็นเจ้าภาพ
แล้วมันมันมันต้องการทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็ต้องระแวดระวังเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารเรื่องความเป็นอยู่ เรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆอันนี้คือปัจจัย
ไม่น่าเป็นห่วงเพียงแต่ว่าอาจจะมีจุดหนึ่งที่
เอาละความได้เปรียบมันมีเล็กน้อยอย่าอย่าเข้าทางแล้วกันนะครับ
แต่ถ้าไม่ วี อาร์ เนี่ยเหนื่อยเหนื่อยสำหรับสำหรับการไปเยือนทีมจากอาหรับ
ประเด็นนี้เราก็ไม่รู้ว่าวันที่เจ็ดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ

กลางทีมชาติไทยก็ได้รับคำชื่นชมพอสมควร
สามารถยกระดับทีมชาติไทยได้นะครับ
เขาก็ออกมาเปิดใจถึงโอกาสในการลงสนามให้ทีมชาติไทย
ว่ารู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความสุขมากนะครับ

เป็นเกมแรกเลยนะครับแม้ว่าผลงานอาจจะน่าผิดหวัง
แต่ก็จะพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อกลับมาให้ได้
เพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับต้องเก็บชัยชนะให้ได้
แล้วก็หวังที่จะเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งสองเกมเลยครับ
ส่วนควันหลงหลังเกมที่ไทยเสมออินโดนีเซีย สอง ประตูต่อสองนะครับ
ชินตายองเฮดโค้ชของอินโดนีเซียก็ออกมาแสดงความไม่พอใจเล็กน้อย
หลังจากที่เขาทราบข่าวว่าโค้ชปาร์คฮังซอร์กุญซือของเวียดนาม
ได้เข้ามาส่องฟอร์มการเล่นของทีมอินโดนีเซียในสนาม
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเขาแข่งขันกับทีมไทยอยู่นะครับ
ทำให้เขามองว่าเวียดนามน่าจะได้เปรียบแน่นอน
เพราะว่าได้เข้ามาสเกาะอินโดนีเซียก่อน
เพราะว่าเวียดนามตอนนี้เนี่ยเขายังไม่มีโปรแกรมลงสนามเลยนะครับ

แม้ว่าเวียดนามอาจจะได้ข้อมูลทีมของตัวเองไป

ตอนนี้เวียดนามเป็นจ่าฝูงกลุ่ม G นะครับมี สิบเอ็ด แต้มขณะที่อินโดนีเซียเนี่ยมี หนึ่ง แต้มจาก หก เกมนะครับ
ทีมชาติไทยตอนนี้เหลือโปรแกรมสองนัดย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถือว่าน่าติดตามทีเดียวส่วนวันที่สิบห้ามิถุนายนไทยจะเจอมาเลเซียนะครับ
สำคัญที่สุดผ่านเกมวันที่เจ็ดให้ได้ครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับก็ยังถ่ายทอดสดให้ได้ชมถึงบ้าน